ดนตรีบันเลงเพลงโหมโรงจะเริ่มต้นด้วยเพลงสาธุการ
ผู้แสดงที่อยู่หลังโรงจะพนมมือขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกัน
อันเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์
ตั้งจิตขอให้การแสดงประสบความสำเร็จทุกประการ
และขอขมาลาโทษหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกับการแสดงนั้น
การโหมโรงจะสั้นหรือยาวก็แล้วแต่เวลาที่มี

เพื่อให้ผู้แสดงเตรียมพร้อมว่าถึงเวลาแสดงแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน